ในช่วงนี้อะไรอะไรก็เลื่อน
ขนาดประชุมล่มประชาธิปัตย์ยังไม่มีนะหัวหน้าน่ะ
แต่ละครั้งที่จัดประชุมเนี่ยเสียตังค์เท่าไหร่

การประชุมใหญ่พักประชาธิปัตย์ครั้งที่สอง
เพื่อเลือกหัวหน้าพักแล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่
จัดขึ้นที่ที่เดิมโรงแรมมิลาเคิลแกนเนี่ยหลักสี่นะ
มีแกนนำมากันอย่างพร้อมเพลียงโดยเฉพาะ
คุณอภิษฎเวชชาชีวะคุณนราพัฒน์แก้วทอง

แต่แล้วแต่แล้วถึงเวลาประชุมเก้าโมงครึ่ง
ก็เปิดประชุมไม่ได้เพราะองค์ไม่ครบ
เหมือนในสภาเลยนะครับองค์ประชุมไม่ครบ
คุณผู้ชมครับนาวาตรีสุธรรมระหงษ์
นะฮะผู้อำนวยการพรรคประชาธิปัตย์

ให้สมาชิกมาลงชื่ออย่างน้อยสองร้อยห้าสิบคนก่อน

แต่เวลาผ่านไปแล้วผ่านไปเล่าหนึ่งชั่วโมงแล้ว

โอ้โหคนนี้คนนี้ฉุนขาดเลย ใคร
เมื่อวานนี้นะรักษาการเลขาธิการพักประชาธิปัตย
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน คือ คือการพูดคำว่าอ๋อ
เลวซามออกทีวีนะคุณผู้ชมครับ

แล้วนี่หน้าใหม่หลังใหม่ไม่รู้ใช้คำอันไหน
นี่ครับคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับกูแถลงข่าวทันที
เลยบอกประนามพฤติกรรมเลวร้ายเลวซาม
ของสมาชิกบางกลุ่มที่ตั้งใจไม่เข้าร่วมประชุม
บางคนมาแต่ไม่ลงชื่อในการประชุม
มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวสปลาว

เป็นพฤติกรรมที่เลวซามผมอ่านอีกที
พรรคประชาธิปัตย์เป็นสถาบันการเมือง
เรียกร้องให้ทุกกลุ่มที่เล่นเกมการเมือง
สนองความต้องการของใครบางคน
ถ้าคิดว่าพักประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของ

การประชุมแต่ละครั้งต้องใช้งบ สามถึงสี่ ล้านบาทเลยเหรอ
คือหลายคนถามว่าค่าอะไรมันแพง

ค่าเดินทางอีกค่าที่พักอีก

เช่าเต็นต์เนี่ยประชุมประชุมที่พักก็ได้
แล้วขอประกาศให้ชัดเจนไปเลยว่า
สอสอที่เห็นด้วยกับเขาใครวะ
กับเขามี ยี่สิบเอ็ด คนฟังเฉลิมชัยศรีอ่อนครับ แต่เกิดโดยพฤติกรรมของกลุ่มคนบางกลุ่มในพรรคประชาธิปัตย์เอง มีการให้องค์ประชุมออกจากห้องประชุม มีการให้องค์ประชุมไม่ลงชื่อในการประชุม มีการให้องค์ประชุมไปเที่ยวประ
ศลาว เพื่อไม่ต้องมาประชุม ซึ่งผมถือว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นพฤติกรรมที่เลวทรามมาก
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นสถาบันทางการเมือง
ถ้าจิตสำนึกกลับคืนมา ประชาธิปัตย์จะเดินไปข้างหน้าได้
ผมจริงผมไม่อยากจะบอกตัวเลขหรอก
แต่วันนี้ที่ทุกคนคุยกับผมเนี่ย เอาว่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด แล้วกัน

นะไปบอกทุกข่าวสำนักเลยว่า
สสที่เขาเขาคิดว่าพรรคควรเดินแนวทางนี้มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด คน ยังยังยัง
ยังยังยังไม่จบยังไม่จบ ค่ะ
คุณเฉลิมชัยโพสต์เฟซบุ๊ก ใช้คำว่าด่าได้ไหมอะ
สันดาล สามัญสำนึกล้มประชุมไม่เคารพกติกาของพรรค โอ้ย
ปากบอกพื้นที่ของคนรุ่นใหม่แต่คนรุ่นใหญ่จะขวางทุกเรื่องไม่ได้
เราต้องให้คนรุ่นใหม่มีพื้นที่คิดมีพื้นที่ทำงาน
มีความสุขสนุกกับการทำงานและทำงานเป็นทีมได้
ไม่ใช่ห้ามไปทุกเรื่องห้ามห้ามห้ามห้าม
เดี๋ยวครบเปล่านะเดี๋ยวไม้ยมกครบป่ะ

คนรุ่นใหญ่ทั้งหมดควรเป็นที่ปรึกษา
ไม่ใช่ครอบตลอดเวลา
พรรคประชาธิปัตย์ควรเป็นแฮชแท็กแสงแห่งความหวัง
แฮชแท็กแสงแห่งโอกาส
ประชุมครั้งต่อไปกลางเต็นต์เลือกหัวหน้าพัก
จะได้เอาเงินที่ประชาชนสนับสนุนพัก
ไปใช้ประโยชน์ไม่ใช่ผลาญเล่น

ไม่มีใครสามารถต้านทานกระแสของการเปลี่ยนแปลงได้
ร้อนแรงจริงร้อนแรงท่ามกลางที่ที่ผมเคยบอกไงว่า
พักนี้เขาเขาไม่ง่ายในการที่จะตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
เขาต้องใช้ความเห็นของมติที่ประชุม
แล้วก็เรื่องของเขาเรียกอะไรนโยบายแนวทางการทำงานที่

คำว่าระบอบทักษิณออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์นี่แหละ

เขารู้สึกว่าในพักประชาธิปัตย์ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ
ใช่แล้วการที่ผมเคยเอ๊ะเคยเกาหัวที่บอกว่า
จะไปร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยจะจริงเหรอ?
แต่ว่าถ้ามีการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่นี่แหละ
นี่แหละจะเป็นตัวกำหนดทิศทางว่าสุดท้ายจะไปร่วมหรือเปล่า
ใช่เมื่อกี้ของพี่เบิร์ตบอกมีอะไรนะให้กางเต็นท์ใช่ไหม

เนี่ยถ้าเกิดประชุมต่อไปนะนะจัดที่วัดหรือไม่ก็หน้าเมนเผาศพเลย
คือถ้าเกิดว่ามาก็ไม่พร้อมเอาก็ขึ้นเมนกันไปเลย
แล้วเมื่อวานสรุปคือเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเนี่ย
จริงต้องครบองค์คือสองร้อยห้าสิบใช่ไหม
โมงสามสิบห้าก็ยังเป็น
ยังไม่ครบสองร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ล่มไงคุณผู้ชม
ทีนี้รักษาการหัวหน้าพักบอกว่าเรื่องของการที่จะเข้าร่วมรัฐบาลไหม
เนี่ยนะเมื่อกี้ที่พี่เบิร์ตอยากรู้ใช่ป่ะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับมติที่ประชุมร่วมสอสอพัก
แล้วก็บอกว่าจริงอย่าเพิ่งผลีผลาม
พักเองไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของนะไม่มีใครมาสั่งได้
เรื่องนี้คุณจุรินรักษาการหัวหน้าพักก็พูดถึงการประชุมใหญ่วิสามัน
เลือกหัวหน้าพักคนใหม่แล้วก็กรรมการบริหารพักชุดใหม่ย้ำเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าการบริหารงานในพักเนี่ยก็เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตย
ไม่มีเจ้าของไงไม่มีใครมาสั่งได้
ไม่ง่ายเหมือนบางพรรคที่ใครคนใดคนหนึ่ง

ตรงนี้แหละจุดแข็งของประชาธิปัตย์
อันนี้เป็นจุดยืนด้วยแขวะด้วย

ส่วนการจะตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลหรือว่าจะเป็นฝ่ายค้าน
อันนี้เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพักชุดใหม่
แล้วก็ที่ประชุมร่วมสสพักที่จะพิจารณากัน
ถ้าเกิดยังไม่มีกรรมการบริหารพักชุดใหม่
กรรมการบริหารชุดรักษาการแล้วก็สสก็จะทำหน้าที่ไปพลางก่อน
ส่วนตัวแล้วคุณจุลินคิดว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้มันยังไม่นิ่ง

ดังนั้นประชาธิปัตย์ก็ต้องนิ่งค่ะ

สถานการณ์การเมืองเนี่ยมันยังไม่นิ่ง นะครับ
และยังไม่มีอะไรชัดเจนเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ก็ต้องนิ่งเป็นเหมือนกัน
แล้วก็ต้องไม่ผลีผลาม ในการที่จะพิจารณาตัดสินใจอะไร
ทั้งหมดจะต้องยึดอุดมการณ์ของพรรคแล้วก็ประโยชน์สูงสุดของบ้านเมืองเป็นหลัก
เห็นไหมประชาธิปัตย์ต้องนิ่งไว้ก่อน
เพราะการเมืองมันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคุณดอม
ทีนี้ในชวนบ้างค่ะ คุณชวนหลีกภัยก็บอกบอกว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมการบริหาร
พอมีความคิดเห็นแตกออกเป็นสองคั่วก็ต้องหาคนกลางมาคุยแหละ
ถึงแม้จะไม่มีกรรมการบริหารพักชุดใหม่แต่ว่าชุดรักษาการเนี่ยก็ยังมีอำนาจเต็ม
ยังตัดสินใจได้ว่าจะร่วมรัฐบาลไหม
ดังนั้นอย่าปล่อยให้คนใดคนหนึ่งทำอะไรด้วยตัวเอง
เพราะว่าก็จะทำให้ภาพรวมของพักเสียหายได้นะคะ
เมื่อวานนี้ผู้อาวุโสของพักประชาธิปัตย์เต็มห้องประชุมนะ
ในชัวร์หลีกภัยในบัญญัติบรรทัศน์คุณอภิษฎเวชชาชีวะ
ผมเห็นใครอีกอะโอ้คือเมื่อวานนี้

หือเนี่ยครับคุณผู้ชมครับดูบรรยากาศสิฮะ

ไม่ได้เลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ ค่ะ